แล้วเธออยากจะเตือนภัยผู้หญิงด้วยกัน
บอกว่าอย่าไว้ใจง่ายเหมือนหนูนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าไปกินของจากคนแปลกหน้า
และมีเรื่องราวดาราชายตัวย่อฟอร์ฟันมาเกี่ยวด้วย

คือนักศึกษาหญิงคนนี้เธอโพสต์ไว้และเขียนว่า
อ่านให้จบนะคะอย่าไว้ใจใครง่ายเหมือนหนูนะคะ

บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเธอ
เป็นประสบการณ์ที่เจอมากับตัวเลย

อยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งก็รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งแหละ
คือรุ่นพี่คนนี้เขาดีมากเขาสอนงานเราทุกอย่าง
ช่วยเหลือเราตลอดมีอะไรก็สามารถปรึกษากันได้นะครับ

เมื่อวันที่สิบสองที่ผ่านมารุ่นพี่คนนี้ชวนหนูไปทานข้าว

และร้านอาหารก็เป็นร้านทั่วไปคุณร้านสปาเกตตี้ร้านแฮมเบอร์เกอร์
ไม่ใช่ผับไม่ใช่บาร์อะไรเลยแต่พอไปถึงร้าน
ก็มีดาราผู้ชายคนหนึ่งชื่อย่อฟอฟันมานั่งที่โต๊ะด้วยนะครับ

เพราะรุ่นพี่หนูสนิทสนมกับดาราชายคนนี้
ก็เลยนั่งทานอาหารด้วยกันนะครับ
เห็นว่าดาราคนนี้ไม่ถือตัวแล้วก็เฟรลี่ดี
แต่จากนั้นไม่นานดาราชายคนนี้เขาก็เอาเจลลี่
เจลลี่นะ ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นเจลลี่จากแคลิฟอร์เนีย
เอามาให้หนูทานหนูทานไปรสชาติก็อร่อยเลยแหละ
แล้วก็ถามเขาว่ามันคืออะไรเขาก็พูดแบบทีเล่นทีจริงว่ากัญชา
หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะให้กัญชาเราจริงหนูก็ทานไป
แต่หลังจากนั้นคุณอาการอะไรมันเกิดขึ้นกับเธอบ้างรู้ไหมคุณ
คืออาการของเธอบอกว่าโลกมันหมุนติ้วเลยนะ
รู้สึกเบลอหัวใจเต้นแรง
จากร่างกายของเธอเลยเธอเลยรู้แล้วว่าเธอถูกมอมยา
จากนั้นรุ่นพี่คนที่พาหนูไปกินข้าวด้วยเนี่ย
ก็เอาเจลล้างมือบีบใส่มือหนูให้หนูล้างมือ
ปรากฏว่าหนูก็ยังรู้สึกมึนไปหมดทุกอย่าง
หนูบอกรู้สึกมึนยาแน่นอนหนูเลยโทรบอกพ่อ
แล้วก็บอกรุ่นพี่กับดาราฟอร์คนนี้
บอกว่าช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลเพราะรู้สึกไม่ดีมาก
ปรากฏว่ารุ่นพี่เรียกแกรปมารับ
แต่ปักหมุดไว้ที่อื่นที่ไม่ใช่โรงพยาบาล
น้องผู้หญิงคนนี้มารู้อีกทีอ้าวทำไมปักหมุดไว้ที่อื่น

ก็เลยบอกครับพี่หนูจะไปโรงพยาบาล
โชคดีที่โรงพยาบาลอยู่ประมาณอีกสองกิโลเมตร
หนูถึงรอดมาได้โชคดีที่หนูรอดมาได้อย่างวุดหวิด
นี่แหละครับหลังเกิดเหตุ
เธอไปแจ้งความไว้ที่โรงพักลาดกระบัง
อยู่ระหว่างรอผลการตรวจร่างกายจากโรงพยาบาลแล้วก็หลักฐานอื่นนะ
ว่าเธอถูกมอมยาจริงหรือเปล่า
ก็จะมีการเรียกตัวรุ่นพี่ในที่ฝึกงานมาสอบสวน
แล้วก็อาจจะมีการเรียกดาราชายฟอร์ฟันซึ่งนิสัยเฟรนลี่เนี่ย

ก็ไม่รู้จะเกี่ยวข้องกับการมอมยาสาวหรือเปล่า
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะและมีดาราเกี่ยวข้องจริง
เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะ